ส่วนช่วงนี้ไปติดตามสีสันกีฬากับคุณพิชชี่วรรณฑรสมกิจรุ่งโรธ

เหรอ ไม่ได้มากกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม นะครับ
ก็ส่วนใหญ่ผู้หญิงวิ่งถ้าเกิดว่าคุณใส่สองชิ้นแล้ววิ่งก็แปลกเหมือนกัน

เพราะฉะนั้นไปดูน้องพิชชี่ของเราหน่อย
มีรายงานเรื่องของสีสันการวิ่งบิกินี่เดรันมาครับ
ชอบมาชอบมาชอบมา เห็นสาวๆแต่ละคนเอวบางร่างน้อยแบบนี้

เพราะพวกเธอมาร่วมงานวิ่งบิกินี่ครั้งแรกของเมืองพัทยา

ในฐานะเมืองท่องเที่ยวชายทะเลระดับโลก
สำหรับความรู้สึกของพวกเราตอนนี้ก็รู้สึกตื่นเต้น
แล้วก็สนุกมากเพราะว่าคนให้ความสนใจเยอะมากค่ะ
ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นครั้งแรกของพวกเราที่มาร่วมงาน Bikini Run ที่พัทยาด้วยนะคะ
ยังไงมาร่วมกันปีต่อๆไปด้วยแล้วกันนะคะ
ขณะที่นักวิ่งอีกกลุ่มหนึ่งก็แต่งตัวบิกินี่แฟนซีมาร่วมแข่งขัน
ตั้งแต่แนวผ้าขาวม้า นางฟ้า หรือซุปเปอร์ฮีโร่
โดยช่วงพิธีเปิดก็มีการแสดงตีกรองสะบัดชัยริมชายหาดโชว์กันสดๆ
ปล่อยตัวตอนสี่โมงเย็นแถมฟ้าเปิดซะด้วย
แต่นักวิ่งทุกคนก็สู้กันเต็มที่ผิวดำอะไรไม่มีกลัว
วันนี้ชายหาดพัทยานะคะมีสีสันยิ่งกว่าทุกๆครั้งค่ะ
เพราะว่ามีงานวิ่งบิกินี่เรสสอง
หก แหม่แดดแรงแบบนี้แต่นักวิ่งทุกคนก็วิ่งกันเต็มที่
แถมชุดที่แต่งมาแต่ละคนโอ้โหเห็นแล้วต้องยอมแพ้
วิ่งบนแดดเหนื่อยแต่ก็ต้องสู้
เรากำลังจะเข้าเส้นชัยค่ะ เดี๋ยวพี่ชี่เข้าเส้นชัยก่อนนะ
ได้เห็นบรรยากาศสวยๆของชายหาดเมืองพัทยา
แถมได้สุขภาพดีกลับบ้านซะด้วย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน